เพิ่งจะได้คุยกันจบไปโดยที่จบแบบเอางี้นะคะดิฉันเนี่ยพยายามจะจดคำพูดของทั้ง ประธานกรรมาธิการรองกรรมาธิการคำพูดของกรรมาธิการดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะใช้คำสรุป การไม่ซื้อเรือดำน้ำในปีงบประมาณหกสี่นี้จะเรียก
ว่าอะไรนะคะก็เลยขออิงจากเอกสารนะคะที่เป็นเอกสารของกองทัพเรือส่งให้กับ กรรมาธิการงบประมาณนะคะ
คือมันจะมีมันจะมีคำที่เขาใช้อยู่สองจุดนะคะที่พูดถึงในลักษณะนี้ก็คือมีทั้งคำว่าขอปรับลดงบประมาณ
แล้วก็อีกย่อหน้าหนึ่งนะคะก็พูดถึงว่าต้องมีการเลื่อนการจัดหาเรือดำน้ำออกไป
ดิฉันไม่เข้าใจความหมายในในทางกฎหมายเลยว่าตกลงมันมีความหมายว่าอะไร
ที่บอกว่าไม่เข้าใจนี่คือตกลงที่เราเข้าใจกันมาตลอดที่หน่วยงานชี้แจงคือซื้อแล้ว ทำสัญญาแล้ว
ที่จะเริ่มคือเริ่มจ่ายเงินเขางวดแรกเพราะจะจ่ายเขาทั้งหมดเจ็ดงวดแล้วเลื่อนมาสองรอบแล้ว
อันนี้คือความเข้าใจของเราใช่ไหมคะแต่ภาษากฎหมายทางฝั่งคนที่อยู่ในอนุกรรมธิการที่คุยเรื่องนี้นะคะ
ได้และเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะระหว่างที่มีการประชุมกรรม
การทางกลาโหมก็เป็นคนแถลงเพราะว่าข่าวนะถูกให้จาก
ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้แขกรับเชิญค่ะเพราะอยู่ในห้องกันหมด
อันนี้แบบแฮปมาคนนึงนะคะก็คืออนุกรรมธิการ
ก็คือชุดเรือดำน้ำนี่แหละนะคะเป็นสอสอจากภักดิ์เพื่อไทย
ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะครูมานิตสังพุ่มแน่นอน
อันนี้คือฝ่ายแพ้ไปในชั้นอนุกรรมธิการ
ส่วนอีกท่านอ่านเพจเขาค่ะก็เลยเออเราให้ประชาชนมาคุยกันหน่อยดีไหมนะคะ
คุณโยเดี๋ยวฉันจะเรียกเขาคุณโยแต่ชื่อเขาคือคุณอนาลโยกอสกุล

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ สวัสดีครับ คุณโยครับครับ ครับ

ที่ดิฉันจะระวังคำพูดนี้มากเพราะเรียนไม่แน่ใจว่าความหมายตอนนี้คือเรา
เราต้องบอกให้สังคมเข้าใจว่าครูก่อนเพราะครูอ่านเอกสารอย่างเป็นทางการ

เลื่อนซื้อชะลอจัดหาเลื่อนจัดหาเลื่อนจ่ายเงินอะไรเรียกอะไรคะ
ผมจริงๆที่คุณฝันอ่านมาที่คุณจอมฝันอ่านผมก็เข้าใจเหมือนคุณจอมฝันเลยครับ
คือเข้าใจแบบไม่เข้าใจ ก็คือคำว่าแต่จริง ๆ แล้วนี่ที่ผมร้องขอนี่
ก็คือให้ชะลอแล้วก็เลื่อนไปก่อนคำว่าชะลอคือชะลอไม่ให้ซื้อปีนี้
แล้วก็ให้เลื่อนไปก็ดูภาครายได้ของประเทศเสถียรภาพทางการเงินว่า
ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยผมกราบเรียนกับคุณจอมฝันนิดนึงบังเอิญคุณยุทธพงศ์ได้มาออกในรายการก่อน
ผมนี่อภิปรายเป็นคนแรก ว่าให้ชะลอก่อนเถอะภาวะวิกฤตโควิด
ปีนี้เราประชุมงบประมาณกันหลายครั้งโอนงบประมาณก็ประชุม
พรบรักษาเสถียรภาพทางการเงินพรบเยียวยาฟื้นฟู
จนคนเป็นผู้แทนเนี่ยผมก็เป็นผู้แทนมาหลายสมัย
มาสมัยเนี้ยคุณจอมฝันมึนไปหมดกับงบประมาณ เดี๋ยวก็งบนู่นเดี๋ยวก็งบนี่เดี๋ยวก็งบนั่น ค่ะ

แต่ผมก็ไม่ได้ว่าแต่อะไรเนี่ยที่มันพอที่จะชะลอมันพอที่จะเลื่อนไปได้อะไรไปได้เนี่ยมันก็น่าจะดำเนินการ
ไปตามที่สังคมเขาต้องการ
ค่อยขึ้นไปเป็นกรรมธิการเอาชั้นอนุก่อน
สามลำนี้ซื้อแล้ว

คืออย่างนี้ซื้อแต่ลำแรก
ซึ่งผมเป็นคนสอบถามเนี่ยทางกองทัพเรือ
ก็บอกเป็นลำลูกที่ทำงานคู่กับลำใหญ่ตัวใหญ่

แต่เรือยังไม่มานะฮะคุณจำฝันจะมาปีพศสองพันห้า
หกสิบหกหรือหกสิบเจ็ดไม่รู้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเด็กนักเรียนได้ดูแน่ถึงวันเด็กวันนั้น

อีกสองลำนี่บังเอิญในพรบพระราชบัญญัติงบประมาณปีพศ
ก็ได้อนุมัติ อนุมัติไปตามคำขอ
ทีนี้บังเอิญรัฐบาลปีนี้เกิดปัญหาวิกฤต
ผมขอทำความนิดเดียวเกิด ปัญหาวิกฤต ได้ค่ะได้ค่ะ
พอวิกฤตแล้วเนี่ยท่านนายกโดยสำนักงบประมาณ

ขอโอนงบประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ที่เป็นพรบแล้ว นะครับขอจากหน่วยงานที่รับงบ
เพื่อเอาเงินมาเนื่องจากว่าเงินที่ นายกมีงบกลางท่านบอกใช้ไปหมดแล้วโควิด
ถ้าเกิดว่าโควิดรอบสองมาผมย้ำนะโควิดรอบสองมา
เกิดวาตภัยอุทธกภัยจะไม่มีเงินในการบริหารจัดการ
ก็ขอเงินกลับมาคืนเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะ

ก็เอาเถอะเห็นแก่บ้านเมืองเห็นแก่บริหารจัดการกับ
เกิดว่ามันมีโควิดเข้ามาจริงๆก็
ก็เลยวันนั้นได้โอนงบกลับมา แปดหมื่นแปดพันสองร้อย กว่าล้านบาท
มาไว้เป็นงบกลาง แล้วในงบตรงเนี้ย ทางทหารเรือนี่ ค่ะ
ผมให้ความเป็นธรรมรับไปแล้วแต่ยังไม่เอาไปจ่าย
เขายังไม่ซื้อก็ไม่รู้ไปรออะไรอยู่ก็ยังไม่ซื้อ
เท่าที่ฐานเรือชี้แจงนะ ไอ้ผมยืนยันเลยเท่าที่ฐานเรือตัวแทนฐานเรือมันชี้แจง
ก็ได้เอางบตรงเนี้ยกลับคืนมาให้นายก แต่ไม่ใช่เฉพาะฐานเรือนะฮะ ค่ะ
ฐานอากาศฐานบกทุกกระทรวงทบวงกรมที่เป็นหน่วยรับงบ
โยกกลับ ในประเทศโยกกลับตามที่จะพอให้มาได้กระทรวงศึกษาก็ให้กลับมาได้
งบจะไปสร้างโรงเรียนไปสร้างอาคารเรียนสร้างโรงฝึกอะไรก็โอนออกมา
รวมแล้วนี่แปดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสี่ล้านถ้าผมจำตัวหลังหลังไม่ผิดนะ
แต่แปดหมื่นแปดพันนี่ชัดเจน ทีนี้ก็ไม่ยอมไปซื้อ
พอไม่ยอมไปซื้อก็ตั้งงบมาใหม่ ตั้งมาปีนี้ตั้งมาใหม่
มันก็เลยเป็นที่มาว่าตั้งมาใหม่แล้วก็มาขอคืน
ทีนี้พอขอคืนพวกเราบอกว่าวันนี้ชะลอไว้ก่อนได้ไหม
ค่ะเลื่อนไปซื้อ ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าได้ทำสัญญากันแล้วอะไรกันแล้ว
ค่ะ ไอ้ผมนี่ไม่คล่องในภาษาอังกฤษ หน้าตาผมไม่คล่องก็ดูก็รู้นะฮะ
โอ้ยดิฉันก็ไม่คล่องเหมือนกันนะคะยังไงคะ คุณยุทธพงศ์
ก็เลยบอกว่าขอดูสัญญาหน่อย นะครับเขาเข้ามาเมื่อวันที่วันจันทร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคม ค่ะ
ฐานเรือเข้ามาชี้แจง คืองบตัวอื่นมันไม่มีปัญหานะ
เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะตัดทั้งหมดอันไหนที่เราเห็นว่ามันมีความจำเป็น
ไม่ใช่ว่าจะจ้องอยู่กับฐานเรือไม่ใช่ คุณจอมฝันต้องเข้าใจว่าเข้าใจค่ะ
คุณโยต้องเข้าใจว่าทุกทุกทุกอันที่มันเป็นพอไปพอมาเราก็ยินยอม
ฐานบกขอซื้อ อาวุธอะไรเราก็ยินยอมทีนี้พอวันจันทร์
ปรากฏว่าวันนั้นทางทหารเรือบอกว่าไม่พร้อมผู้มาชี้แจง
ก็เลยต้องเอาเขาเรียกภาษาศัพท์เขาเรียกว่าแฝงงบประมาณไว้คุณจอมฝัน ค่ะอ่า
พอแฝนเสร็จ ก็กลับมาชี้แจงใหม่ในวันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ปรากฏว่าตรงนี้แหละครับมันเป็นประเด็นหลัก
หาโควิดปัญหาวิกฤตของปากท้องพี่น้องประชาชน
ปัญหาความ การเป็นอยู่ของประชาชนกับภาวะในขณะนี้

แต่ปรากฏว่าในสัญญาหนังสือที่เอามานะคุณยุทธพงศ์เขาบอกว่า มันไม่น่าจะถูกต้อง
มันมันน่าที่จะเป็นเพียงสัญญากันด้วยสัมพันธไมตรีหรืออะไรก็ว่ากันไปครับ
ข้อสองอันนี้ในฐานะคนตามข่าวนอกนอกห้องอนุกรรมธิการ
แล้วถ้าเราไปผิดสัญญาเขาเนี่ยนะคะมันจะถูกปรับหรือว่ามันจะต้องเสียหายอะไร
แม้กระทั่งความสัมพันธ์ทางการทูตหรือไม่เดี๋ยวฉันขอกองประเด็นนี้ไว้ก่อน

เพราะจนถึงตอนนี้เนี่ยคุณยุทธพงศ์ก็แถลงข่าวอีกแล้วอะแถลงข่าวทวงเอกสารเขาอะนะคะ
ก็ยังไม่ได้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่กระลาโหมแถลงก็ไม่ได้มีการโชว์เอกสารอะไรนะคะ
แล้วทางรายการเนี่ยก็ขอสัมภาษณ์บอกไว้เลยนะคะเราโทรหาโฆษกกองทัพเรือวันนี้เหมือนเดิมนะคะ
ซึ่งท่านก็ชี้แจงว่าก็ไม่อยากให้ข่าวแล้วก็ตามที่แถลงไปครั้งนั้นแล้วจบ
แล้วท่านก็บอกว่าก็แล้วแต่รัฐบาลรัฐบาลให้ซื้อก็ซื้อรัฐบาลไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ
อันนี้พูดกับทีมงานนะคะแล้วหลังจากกระลาโหมแถลงเสร็จเราก็ขอโฟนอินโฆษกกลาโหม
ท่านก็บอกว่าก็ชี้แจงไปตามนั้นนะคะแต่ท่านพยายามจะอธิบายนะคะว่า
งบประมาณก็คืนไปตั้งหลายรอบแล้วอันนี้มันก็จำเป็นจริงนะคะ
ลักษณะเป็นแบบนี้แต่ว่าทั้งสองสายโคศกทั้งทรแล้วก็กลาโหมไม่ให้สัมภาษณ์
เรียนมาที่คุณโยค่ะเรียกคุณโยใช่ไหมคะค่ะ เอางี้ก่อนในแง่ของภาคประชาชนเอาเพจตัวดีเลย
เล่นยาวเลยเล่นยาวเลยเอาเบื้องต้นก่อนนะคะในฐานะคนที่เฝ้าดูโครงการนี้
สิ่งที่เราอยากจะรู้ที่สุดณวันนี้ตอนที่เราคุยกันอยากรู้ประเด็นไหนที่ที่จะเป็นประเด็นล่าสุด
ที่เราคิดว่าเราต้องได้คำตอบแล้วเพราะว่างบปีหกสี่ไม่ได้ให้เขาแล้ว
คือเราอยากรู้ว่ากองทัพเรือจะทำอะไรต่อไปก็คือว่าผมว่าวันนี้มันชัดเจนแล้วแหละว่า
งบหกสี่ก็คงไม่ได้ซื้อละคราวนี้กองเรืออาจจะต้องต้องบอกกับเราว่าค่ะ
ถ้าจะกลับมาใหม่ในปีหกห้าเนี่ยกองทัพเรือจะมีแนวทางในการปรับโครงการยังไง
ให้มันดูแล้วให้มันพูดง่ายคือให้มันเวิร์คกว่านี้
ให้ลดผลกระทบต่อประชาชนมากกว่านี้เพราะว่าเราต้องยอมรับ
อย่างที่อาจารย์บอกไปคือภาวะตอนนี้มันไม่ใช่ภาวะที่ควรจะซื้ออาวุธเลย
เศรษฐกิจติดลบคนตกงานเราควรจะเอาเงินไปช่วยโควิดก่อน
สี่ห้าพันล้านงวดแรกเราก็ควรต้องไปช่วยโควิดก่อน
แต่ไม่ใช่ทัพเรือเขาไม่ให้ความร่วมมือนะ
เขาก็ให้ความร่วมมือแต่คือผมรู้สึกว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่มาก
โอเคก็ให้ความร่วมมือมารอบแรกแล้วในปีที่แล้ว
ปีหน้าขออีกสักหน่อยได้ไหมคือมันก็ยังไม่ฟื้นนะตอนเนี้ย
ขอความร่วมมืออีกสักปีหนึ่งมันคืออีกแค่ปีเดียวเอง
เดี๋ยวก่อนเอาคุยงบหกสี่ก่อนโอ้ยไปเบรกเขางบหกห้าเลยเหรอคะ
เอางวดหกสี่ก่อนค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาได้มีเวลาอีกหนึ่งปีในการชี้แจงเดี๋ยว
อยากเห็นเอกสารไหมว่ามันรัฐต่อรัฐจริงไหมคือมันจำเป็นอยู่ไหมคะ
คือจริงตอนนี้ผมผมก็ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้สึกว่าจำเป็นมากนัก
แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าถ้าเอามาเอกสารมาโชว์ได้ก็ดี
คือคือใช่ไหมครับเพราะตอนนี้มันมีความความความสงสัยแล้วก็มันมีประเด็นอยู่ตรงนี้
ถ้ากองทัพเรือเนี่ยคิดว่าบริสุทธิ์ใจนะเอามาโชว์ได้ผมว่าไม่มีปัญหานะ
แต่มันมีความหมายแตกต่างเหรอคะการที่มีเอกสารกับไม่มีเอกสาร
ในการชี้แจงว่ามันเป็นรัฐต่อรัฐจริงหรือเปล่ามันแตกต่างเหรอ?
ได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันคงต้องมีเอกสารอะไรสักอย่างซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า
ครับผม งั้นแต่เดี๋ยวฉันลองลองเอาใจพยายามจะเข้าใจทรหรือกลาโหมก่อนนะคะ
คือเอกสารเนี่ยณตอนนี้ขอตั้งตั้งโทรไว้ก่อนว่ามี

ทั้งการแถลงของทรนะคะที่ผ่านไปแล้วก็กระลาโหมเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ยืนยันว่าทำถูกขั้นตอนนะคะยืนยันว่าถูกกฎหมายนะคะไม่ต้องกังวล
ต้นทางเลยต้นเรื่องเลยควรหรือไม่ควรซื้อเข้ามาในประเทศ
และหรือควรหรือไม่ควรซื้อจากประเทศจีนอันไหนสำคัญกว่ากันสองเรื่องนี้ค่ะ
ผมว่าประเด็นหลังน่าจะสำคัญกว่าเพราะว่า
แต่ว่าถ้าถามเรื่องควรไม่ควรอะไรอย่างนี้สำหรับผมนะผมคิดว่าประเด็นหลังน่าสนใจมากกว่า
เรียนถามแบบนี้เอาเอาเท่าที่เพจเคยอภิปรายกันมาเนี่ยนะคะคือมันมีลำแรกแล้วแล้วเขาตั้งเป้าจะซื้อสามลำ
เอาตรงไปตรงมานะคะคือเราชอบไม่ชอบไม่รู้แต่มันลำแรกมาแล้วแล้วอีกสองลำ
จะให้เหลืออยู่ลำเดียวโดได้ไงคะเพราะว่าเขากะจะใช้สามลำอะ
ใช่ผมก็ยอมรับผมก็เลยบอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยผมยอมรับว่ามันจำเป็นแต่มันไม่ใช่ตอนนี้
คือตอนนี้ความจำเป็นทั้งหลายเนี่ยพูดถูกต้องกองทัพเรือพูดถูกทั้งหมดเลยที่แถลงข่าวเนี่ยผมไม่เถียง
แต่ปัญหาคืออีกด้านหนึ่งความจำเป็นของประเทศความจำเป็นของเศรษฐกิจ
คือคนตกงานเศรษฐกิจย่ำแย่ความจำเป็นพวกนั้น ผมว่ามันกลบเหตุผลเรื่องความมั่นคงไปหมดแล้วในปีนี้
จริงเรียนถามถามอีกแบบความมั่นคงฟังขึ้นไหมเหตุผลนี้ความมั่นคงฟังขึ้นไหมคะ
ฟังขึ้นแต่ผมรู้สึกว่าการจัดซื้ออาวุธสมัยนี้อ้างความมั่นคงเดี๋ยวไม่พอละ
คืออย่างต่างประเทศเนี่ยผมผมเทียบง่ายนะซื้อเดินมาน้ำเหมือนกันเลยคือมาเลเซีย
มาเลเซียเนี่ยใช้วิธี ส่วนหนึ่งก็คือบังคับให้ฝรั่งเศสเนี่ยซื้อน้ำมันปาล์มกลับไป
ซื้อสินค้าเกษตร แล้วก็ให้มาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ร่วมมือกับอู่มาเลเซีย
สอนวิธีการซ่อมสอนวิธีการพัฒนาระบบ สุดท้ายในมาเลเซียคำนวณว่า

เพราะว่ามันมีเงินเข้ามาในประเทศเกษตรกรขายของได้เพิ่มสินค้าเพิ่มเพิ่มจำนวนสินค้าส่งออก
แต่ว่าสำหรับประเทศไทยเราจ่ายเงินสดออกไปอย่างเดียวกลับมาไม่ได้อะไรเลย
เนี่ยอย่างกรณีนี้ถ้าผมบอกว่าถ้าเราไปเจรจากับจีนนะ
ให้จีนซื้อยางสักหมื่นล้านซื้อข้าวสักหมื่นล้านเนี่ย
ผมยังบอกว่าถ้าใครมาประท้วง ให้มาประท้วงเลยนะ

แล้วมันจะเหมือนเราซื้อของเขาเหรอคะอย่างกับแลกของกันอะ
เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะ
คือการขายอาวุธทุกวันนี้เราเราไม่ได้ซื้ออาวุธขายอาวุธเหมือนสมัยก่อนต่อไปแล้ว
ทุกวันนี้มันคือธุรกิจ ประเทศผู้ซื้อเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องเรียกร้องสิ่งที่ดีสุด

ทุกที่เป็นเหมือนกับประเทศไทยคือไม่ค่อยอยากได้ซื้ออาวุธหรอก
มันเป็นสิ่งที่ซื้อมาก็ไม่รู้จะทำอะไร

แต่วิธีที่จะลดผลกระทบของมันก็คือ

ผมซื้อเรือดำน้ำคุณคุณซื้อยางผมไปหน่อยได้ไหม

ซื้อสินค้าเกษตรอะไรก็ได้

ถ้าอย่างนั้นมันเหมือนซื้อของมันเหมือนมันแลกกันนะ

ถูกต้องอันนี้เขาถึงเรียกความสัมพันธ์อย่างเท่าเทียมกัน

เราเท่าเทียมกันอันนี้แต่แต่อันนี้เป็นความสำคัญของเรา
จ่ายเงินให้คุณคุณให้เรือดำน้ำเราจบแค่
นั้นมัน ขอขอไปทักครูครูมานิดเดียว

ผมเองเนี่ยเป็นคนอภิปรายคนแรก

ความมีเสถียรภาพความแข็งแกร่ง

วิทยาแต่ผมเห็นด้วย แต่ว่าบริบทขนาดนี้เท่านั้น อย่างอเมริกาอินเดีย หรือประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยถามว่า วันนี้ เขาต้องการเรื่องเหล่านี้ไหม
แข็งแกร่งขนาดไหนมีอำนาจขนาดไหนแต่ท้ายสุดไวรัสตัวนี้เขาสามารถแก้ได้ไหม
ปัญหาพวกนี้ แล้วปัญหาปากท้องวันนี้เขาก็ต้องมาจ่ายเงินชดเชย
ผมในฐานะผู้แทนบ้านนอกเรารู้ปัญหาดี เรารู้ปัญหาดี ทีนี้เราบอกว่าก็ชะลอไปก่อน
กองทัพเรือไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์กับประเทศกองทัพทุกทุกกองทัพทุกทัพ
ก็ถึงเวลาน้ำท่วมฝนตกก็ไปด้วยผมก็เห็นความที่เขามีความตั้งใจ
แต่กับบริบทเรื่องนี้ก็คืนเงินให้กับทางรัฐบาลก่อน
ผมทุกข์ใจตั้งแต่วันที่นายกขอโอนงบประมาณรายจ่ายกลับเข้ามานะ คุณจอมขวัญ ค่ะ
แล้วมันเป็นเงินกู้ทั้งนั้นแล้วคุณจอมฝันปีนี้
แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นน่ะ ที่จากนี้ไปอาการที่จะไปเก็บภาษี
แน่นอนที่สุดรายจ่ายของประเทศที่รัฐบาลเอาไปจ่ายก็คือภาษี

แล้วไอ้หนี้สาธารณะก็จะชนเพดานแล้ว

ก็อยากให้ชะลอก่อน

ผมเป็นผู้แทนรัศดรเนี่ยผมดูทุกบริบท
แต่บริบทคุณโยที่จำเป็นมากที่สุดก็คือ

ผมมาจากสุรินทร์วันนี้แล้งแห้งมาก
เราก็ยังทุกข์ใจเลยว่าพี่น้องจะเอาข้าวที่ไหนไปขาย

ก็คือจริงแล้วโดยขั้นตอนไม่ได้มีอะไรมากค่ะ

คือในสัปดาห์ที่แล้วเรายังเห็นความ
จะเรียกอะไรอะความแข็งขันหรือว่าเอ่อ
ความหนักแน่นฮึกเหิมในการแถลงข่าวของกองทัพเรือ
นั่งกันเป็นแผงเลยจำภาพนั้นได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเองนายกก็ต้องตอบคำถามนักข่าว

ก็ดูจะให้น้ำหนักไปในลักษณะที่ว่า

คือพยายามจะอธิบายเรื่องของเรื่องของการจัดสรรงบก็
อันนี้มันเป็นงบของเขาก็ควรจะต้องไปทำตามนั้น
แต่แน่นอนช่วงข้ามสัปดาห์เราไม่แน่ใจว่ามีการประเมิน
ของทีมนายกนะคะหรือว่าทีมรัฐบาลแบบไหน
ก็เลยเป็นช่วงเช้าของวันนี้ที่โคศกรัฐบาล
ให้ข่าวก่อนว่านายกเบรกนะคะ
พอนายกเบรกเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้กรรมธิการจะประชุมกัน
พอถึงเรื่องนี้ปุ๊บทางประธานกรรมธิการงบประมาณปีหก
ก็เลยพูดเรื่องนี้ว่าทรก็คือทัพเรือเนี่ยส่งเอกสารต่างนี้มานะคะ
ซึ่งย้ำนะคะว่าเอกสารที่ว่านี้เนี่ยถ้าถ้าจะจ่ายนะคะ
ตามปีงบประมาณหกสี่ถ้าผ่านก็คือตัวเลขในเอกสารนี้นะคะ
คือ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ คงไม่ใช่ตัวเลขที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
คำถามน่าจะเป็นอยู่ที่ว่าจำเป็นต้องจ่ายไหมงบก้อนนี้
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวจะจริงก็ถูกปฏิเสธมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะลองโทรอีกทีทั้งทัพเรือทั้งกระลาโหมล่ะค่ะสักครู่ค่ะ
ว่าแกอยู่ประชาธิปัตย์

เราคุยกันกับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
โฆษกคะให้เห็นโฆษกให้ข่าวตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ
คือนายกคุยกับกระทรวงกลาโหม
วันไหนคะ อันนี้ผมไม่ทราบในรายละเอียดนะครับ
แต่ว่าทราบเมื่อเช้าเนี่ยว่าท่านนายกเนี่ย
มีการพูดคุยกับทางด้านทหาร เรือนะครับในทางด้านที่ท่านเป็น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเพื่อที่จะได้เอ่อ
สั่งไม่ได้สั่งครับมีการพูดคุยเพื่อที่จะให้มีการชะลอ
ในการจัดซื้อนะครับแล้วก็เรื่องของทหารเรือก็คงจะต้องเป็นการ
ชี้แจงไปที่กรรมาธิการงบประมาณนะครับ ค่ะซึ่งเมื่อช่วงบ่ายก็ได้ได้รับ
เอกสารแล้วนะคะเรียนถามแบบนี้ค่ะว่าตอนตอนคือเอาอย่างนี้นะคะ
คือท่าทีของนายกค่อนข้างจะแปลกกว่าสัปดาห์ที่แล้วตอนที่เอ่อ
พี่น้องนักข่าวไปถามนายกเรื่องซื้อเรือดำน้ำค่ะ
คือมันมีจุดพลิกผันตรงไหนล่ะคะที่ท่าทีนายกเปลี่ยนไป
กระทั่งเรียกคุยกับกระลาโหมกับกองทัพเรือแล้วก็สั่งให้ชะลอการซื้อไปก่อน
นะครับ ว่าท่านนายกก็คงจะดูว่าอะไรที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
แล้วก็ สามารถที่จะพูดคุยกับทางด้าน จีนได้เพิ่มเติม
อย่างไรเพื่อที่จะได้ไม่ให้เกิดปัญหาเพราะว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
การจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเป็นการจัดซื้อสามลำนะครับซึ่งลำแรกเนี่ยมีการจัดซื้อ
ซึ่งมีการลงนามไปแล้วทั้งหมด แต่ว่าในเรื่องของลำที่สองกับลำที่สามเนี่ย
มีงบประมาณที่จัดไว้ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วด้วย
ซึ่งก็ได้มีการเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่จะเลื่อนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ก็คงจะดูด้วยว่าสามารถที่จะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหน
อันนี้ก็คงต้องมีการเจรจากันเพิ่มเติมไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของเราแต่ฝ่ายเดียวเท่านั้นเองด้วยนะครับ
ทีนี้เรียนถามโฆษกแบบนี้นะคะคือเอาเอาความเข้าใจให้ตรงกันก่อน
เพราะว่ามันมีคำหลายคำนะคะที่ใช้ในการสื่อสารทั้งผ่านคำพูดแล้วก็ตัวเอกสาร
คือจริงแล้วเรือดำน้ำทั้งสามลำเนี่ยนะคะ ตกลงซื้อไปแล้วถูกไหมคะ
เพียงแต่ว่าในเรื่องของการที่จะมีการชำระเงินในงวดต่างๆนะครับการส่งมอบเนี่ยอาจจะไม่พร้อมกัน นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของลำแรกเนี่ยมีการชำระไปแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยก็คือจะมีการจัดซื้อต่อเนื่องกัน
เพราะว่าถามว่าทำไมต้องใช้ถึงสามลำ ขออนุญาตชี้แจงนิดเดียวนะครับว่า ในส่วนของลำที่หนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะใช้ในส่วนของอ่าวไทย เชิญค่ะ
ในส่วนของลำที่สองก็จะใช้ในส่วนของฝั่งอันดามัน ส่วน ลำที่สามนี่ก็คือเหมือนกับว่ามีไว้เพื่อที่จะฝึกเพราะว่าแทนที่ว่า ทางทหารเรือจะไปใช้ประจำการโดยทันทีเนี่ยก็จะต้องมีการฝึกกันก่อนนะครับ ค่ะ
ก็จะมีการหมุนเวียนกันใช้ก็เลยต้องเป็นที่มาที่ไปว่าจะต้องมีทั้งหมดสามลำอะครับ
ค่ะทีนี้คือถ้าให้ความเข้าใจตรงกันนะคะคือสามลำนี้เนี่ย เซ็นซื้อกันแล้วถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือดำน้ำเนี่ยใช้เวลาในการที่จะต้องต่อเรือ
เหมือนกับคล้ายเครื่องบินนะฮะเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของแผนในการที่จะจัดซื้อเนี่ยก็พูดถึงสามลำ นะครับ
แล้วก็จะส่งมอบเมื่อไหร่อย่างไรคราวนี้ลำแรกเนี่ยเดินหน้าไปแล้วแหละ คราวนี้ก็เหลือแค่ลำที่สองกับสาม
เท่านั้นเองที่ว่า จะขอเลื่อนไป
ค่ะท่านโฆษกคือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะตอนที่มีการประชุมกรรมาธิการงบปีหกสี่เนี่ยนะคะทางคุณสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็เป็นประธานงบเนี่ยคือท่านใช้คือท่านท่านพยายามจะอธิบายเอกสารของทรที่ส่งกรรมาธิการ
ก็บอกว่าก็คือเลื่อนการจ่ายตังค์
เรียนใช้คำพูดตามคุณสันติถูกแล้วใช่ไหมคะ
คือแค่เลื่อนการจ่ายตังค์แต่ที่ซื้อเขาซื้อแน่เลื่อนจ่ายตังค์งวดแรกของสองลำถูกไหมคะ
ณตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทำสัญญาไปในส่วนนี้นะครับ
แต่ว่าในส่วนของลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยถ้าเราไม่มีการชำระเงินเนี่ย
ก็ต้องเจรจากันเพิ่มเติมว่าแล้วจะส่งมอบกันอย่างไร
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะแบ่งเป็นงวดเนี่ยจะแบ่งกันอย่างไรอะไรตรงนี้ก็ต้องไปคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ซึ่งหมายความว่านะคะหมายความว่าถ้าเลื่อนออกไปคือหกสามเลื่อนแล้วหกสี่เลื่อนอีกเนี่ยนะคะ
แปลว่าในช่วงระยะหนึ่งปีตอนจะคุยงบหกห้าเนี่ยคือถ้าเกิดมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาของประเทศอื่น
ราคาถูกกว่าแต่ดูรุ่นดีกว่าออกแบบดีกว่าเงื่อนไขดีกว่าคือไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วยังไงก็ต้องซื้อของจีนถูกไหมคะ
คือณตอนนี้ผมคิดว่าทางทหารเรือเนี่ยพยายามหาทางออกให้ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอาจจะไม่ต้องจำกัดว่าเราจะต้องเดินตามประเด็นที่คุณจอมขวัญพูดอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะกลาย เป็นว่าผูกมัดไปเพราะณวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีเหมือนกับว่าให้ไปเจรจาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นคำว่าเจรจาเนี่ยก็สามารถที่คงจะไปพูดคุยกันนะครับเรื่องของหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะมาว่ากันอีกทีหนึ่ง อืม
ที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่ว่าถ้าเราเลื่อนไปปีหน้าจะเป็นเท่าไหร่
แล้วเจ็ดปีจะไปชำระกันแบบไหนนี่เดี๋ยวคงต้องให้ทางด้าน กองทัพเรือนะครับ
ทหารเรือเนี่ยไปพูดคุยนะครับ แล้วคงจะมีการชี้แจงให้สาธารณชนได้ทราบอย่างแน่นอนนะครับ
เข้าใจค่ะเดี๋ยวนะคะคือคือณตอนนี้เนี่ยนะคะ
เรียนเข้าใจจากตัวเอกสารเอกสารของทหารเรือที่ส่งให้กับกรรมธิการเนี่ย
บอกในเรื่องงบประมาณเขาเขาเรียกว่าคือการขอปรับลดงบประมาณนะคะให้เหลือศูนย์นะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของย่อหน้าที่สองมันมีการพูดถึงว่าเลื่อนการจัดหาเรือดำน้ำ
ฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงที่เราเลื่อนเนี่ยเราแค่เลื่อนคือเหมือนกับว่ารัฐบาลเนี่ย
แค่เลื่อนการจ่ายเงินให้กับผู้ขายเพราะว่าทางนิติบัญญัติไม่ให้งบ
ไม่ให้งบก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายเขาก็เลยแค่เลื่อนจ่ายตังค์เขา
แต่ไม่ได้มีผลต่อการที่จะในระยะปีนึงนะคะไม่มีผลต่อการที่จะเลือกประเทศอื่น
เรือรุ่นอื่นของประเทศอื่นที่ออกมาคือไม่ไม่มีผลเหล่านั้นแล้วถูกไหมคะ
คืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญผมคิดว่าทางทหารเรือเนี่ยคงจะพยายามหาทางออกที่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราควรที่จะให้เวลาทางทหารเรือไปเจรจาในเบื้องต้นก่อนดีกว่า
แล้วข้อสรุปออกมายังไงเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวทางทหารเรือคงจะมาชี้แจงได้ดีกว่า
ว่าไปเจรจามาแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไร
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดผูกมัดตัวเองไปอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ต้องเจรจาอะไรแล้วเราก็ดำเนินการอะไรต่าง

โศกคะแล้วอย่างนี้เนี่ยคือเรียนถามท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คือไม่มีผลเสียหายใดต่องบประมาณภาษีประชาชนถูกไหมคะ
หวังว่าณตอนนี้คงไม่เกิดความเสียหายอะไรที่มากไปกว่าปัจจุบัน
ที่ว่าแค่เลื่อนเท่านั้นเองนะครับซึ่ง
ซึ่งทั้งหมดนี้คงต้องมีมีการเจรจาอย่างที่ว่านะครับ ค่ะแล้ว
แล้วการเจรจาเนี่ยคือไม่ได้มีแบบสุดทางขนาดที่ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่ซื้อเรือดำน้ำเข้ามาในประเทศไทย
จะมีแค่ลำเดียวที่จะตกลงซื้อกับเขาไปแล้วคือไม่มีทางเกิดแบบนั้นใช่ไหมคะ

อย่างที่เรียนนะครับ ในเรื่องของการประจำการที่ผมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกล่าวมาว่า จริง ๆ แล้วในเรื่องของการดำเนินการให้ครบ
เพื่อที่จะให้เป็นภารกิจที่ครบถ้วนนะครับมันควรจะมีลำหนึ่งอยู่ที่ฝั่งอันดามันลำหนึ่งอยู่ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ลำหนึ่งสำหรับฝึกซ้อม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีมาลำเดียวอาจจะเป็นไปได้ว่า
ได้แค่ฝึกซ้อมแต่ไม่ได้ปฏิบัติการซึ่งผมคิดว่าไม่เป็นประโยชน์สูงสุดแน่นอน

เขามีเรือดำน้ำอยู่ลำหนึ่งสุดท้ายเขาก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรแค่

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางทหารเรือเองเขาก็จะดูความเหมาะสม
แล้วก็จะ ดูในเรื่อง ของความจำเป็นทั้งหมด ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคงจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะโฆษกคะเดี๋ยวถ้าคืบหน้าอย่างไรเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวอาจจะให้ช่วยกันคุยทางออกไว้
เผื่อว่าทรอาจจะเผลอได้ดูรายการเราบ้างสักครู่ค่ะ

โฆษกองทัพเรือไม่ได้รับสายนะคะ
ส่วนโคศกกลาโหมนะคะ
ท่านบอกว่าให้ยืนยันตามการแถลงข่าว
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
กับการแถลงข่าวของกองทัพเรือถึงความจำเป็นนะคะ
ที่จะนำมาใช้ในแง่ของความมั่นคงปกป้องทรัพยากร
ที่มีมูลค่าจำนวนมากนะคะ
แล้วก็การซื้อขายเป็นแบบรัฐต่อรัฐอย่างถูกต้อง

ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำความจำเป็นว่า
น่านน้ำไทยถึงต้องมีเรือดำน้ำนะคะ

ถ้าเราคิดแบบช่วยนะคะเราคิดแบบช่วยกันว่า

หรืออาจจะเลื่อนเขาอีกเป็นหกหกหกเจ็ดไม่ทราบ
แต่มันมีอะไรที่กองทัพเรือควรจะใช้พิจารณาบ้าง
ไหนก็เลื่อนไปแล้วอีกอย่างน้อยก็ปีหนึ่งอย่างนี้ค่ะ

ก็คือว่าตอนนี้ควรจะไปคุยกับจีนว่า
ลดผลกระทบจากการจ่ายเงินได้ไหม
ด้วยการที่ให้จีนซื้อยางซื้อข้าวไทยหน่อยเถอะ
คือนึกออกไหมเกษตรกรไทยเราก็แย่สินค้าทุกวันนี้ไทยกับจีนขาดดุลการค้าห้าแสนล้านนะ
ว่าเราซื้อของมากกว่าเขาซื้อของเราห้าแสนล้าน
เราซื้อเรือดำน้ำอีกสองหมื่นล้านก็เพิ่มตัวเลขนี้ไปอีก
แล้วคนเราก็ตกงานเกษตรกรก็แย่ช่วยเขาซื้อของเรากลับไปหน่อย
แล้วก็พยายามสื่อสารกับประชาชนให้มาก

ที่บอกว่าจำเป็นนู่นนี่นั่นคือมันผมว่าไม่ทันแล้ว
พยายามพูดกับประชาชนบ่อยๆอธิบายให้เข้าใจ
แล้วก็มีประชาชนสงสัยอะไรก็พยายามตอบคำถามเยอะมันน่าจะช่วยได้
แต่ตอนที่กองทัพเรือแถลงข่าวก็ละเอียดอยู่นะคะ
ใช่แต่มันเพิ่งมาพูดตอนมีประเด็น อ๋อ ใช่ไหมเราเราควรจะพูดค่อยๆพูด
ใช้เวลาหนึ่งปีนี่แหละพยายามสื่อสารกับประชาชนเยอะ
จำเป็นอย่างไรความสำคัญของความมั่นคงอย่างไร
พูดเยอะผมว่าถ้าประชาชนเนี่ยฟังแล้วเนี่ยแล้วมีเหตุผลเพียงพอเนี่ยผมว่าเขาฟัง
ครูครูมณิชค่ะในฐานะที่เป็นคนที่เข้าไปยกมือ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแทนเนี่ยนะคะคือ ในนามอนุกรรมธิการ
ตอนที่พิจารณาแล้วก็ต้องส่งชุดใหญ่แล้วมันมันมัน มันเงื้องักกันอยู่เนี่ย

คืออย่างนี้คุณจอมฝัน ถ้าผมได้ยินประเด็นที่ว่าจะต้องเสียค่าปรับ
ผมอาจจะต้องยกมือให้สื่อ อ่าแต่ผมไม่ได้ยินคำนี้

ผมได้ยินแต่คำว่าเสียสัมพันธภาพแล้ววันหน้าราคามันจะแพงขึ้น
อะไรทำนองเนี้ยเพราะผมเปิดประเด็นแล้วว่าวันนี้ปัญหาบริบทอื่นเนี่ย
มันมาชั่งดูกันแล้วเนี่ยอันไหนสำคัญกว่าเท่านั้นเอง
แต่กองทัพเรือเนี่ยไม่ได้ยืนยันเลยถ้ายืนยันไม่
เพราะผมเนี่ยอ่านสัญญาไม่ออกแล้วล่ะครับเพราะมันเป็นภาคภาษาอังกฤษ
ก็มีท่านนายกรัฐมนตรีต่างประเทศแต่เป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหม
ลำตีกระทรวงอื่นที่ไปทำภารกิจในกระทรวงนั้น
เขาไม่ให้มาก็เป็นเรื่องของคุณยุทธพงศ์ไปแต่ผมในฐานะที่กรรมาธิการก็นั่งฟังเหตุ
ต้องฟังผลแต่ประเด็นหนึ่งที่ผมไม่ได้ยินเลยก็คือเสียค่าปรับ
แล้ววันนี้เขาไม่มีงบนี่ถ้าเสียค่าปรับจากงบไหนมา ซึ่งถ้าเสียค่า
ถ้าบอกว่าเสียค่าปรับในชั้นอนุเนี่ยอาจจะยกมือว่าเอ้ยงั้นงั้นงั้นเอา
ต้องให้เขาครับ มัน มันมีความผูกพันกันแล้วดีกว่าเสียค่าปรับ ใช่ไหมคะ
ครูมานิดค่ะสมมุติว่าหกห้าครูได้พิจารณาอีกอะแล้วครูอยู่ชุดครุพันธ์อีกเนี่ยนะคะ

หนึ่งต้องดูบริบทของประเทศ อ่า
สิ่งที่คุณโยเสนอมาในภาคประชาชนน่าสนใจ น่าสนใจครับ
ต้องดูเรื่องของสัญญาดีๆว่า ประเทศจะเสียอะไรบ้าง ค่ะ ค่ะ
แล้วบริบทวันนั้นเป็นยังไง นะครับแล้วภาคประชาชนเป็นยังไงครับ อ่า
สุดท้ายค่ะปิดท้ายที่คุณโยสั้นว่าคือถ้าปีหน้า
คือทุกอย่างไม่เปลี่ยนเลยนะเพราะว่ามันของเดิมใช่ไหมคะ
แค่ยืดระยะเวลาไปประมาณปีหนึ่งหกห้าพิจารณางบ
แล้วอธิบายเหมือนปีหกสี่เลยอย่างนี้งบหกสี่เนี่ยให้เขาไหมคะ?
ถ้าเกิดว่าเกิดมีโควิดรอบสองรอบสามรอบสี่เศรษฐกิจแย่ขึ้นมาอีก
คงไม่ไหวแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบเนี้ย
ก็คือมีอะไรช่วยประชาชนบ้างแลกเปลี่ยนกันบ้างเนี่ยอาจจะพอไหวแล้วก็

ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือในในส่วนของการชี้แจงของทรกับกลาโหมเนี่ย
คือก็ใช้การแถลงข่าวเป็นหลักนะคะไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม

ยังไงปีหกสี่เนี่ยไม่จ่ายเงินเพื่อไปซื้อเรือดำน้ำลำที่สองที่สามแน่นะคะ
ส่วนปีหกห้าเดี๋ยวว่ากันค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ